เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเป็นเนื้อไม่ธรรมดา
เนื้อริบอาย
น่ากินน่าทานขนาดไหนไปติดตามในช่วงตลอด

ใครที่เป็นสายเนื้อนี่ถูกใจแล้วนะ

ลิฟต์อาย ลิฟต์ตรงลิฟต์ตังเลยล่ะ

อันนี้ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวกอทอง
บ้านหนองผักแว่นตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เขาบอกว่าร้านนี้เอาที่บรรยากาศก่อน
บรรยากาศการตกแต่งสไตล์อีสานย้อนยุคนะจ๊ะ
แล้วมีโต๊ะให้เลือกแบบหลายแบบเลย

ไปนั่งให้มันรู้สึกปลอดโปร่งโลกสบายกลางทุ่งนาก็มี
นี่เขาเอาแบบว่าราดลงไปแบบนี้เลยเหรอ

แล เออ
กึ่งสุกกึ่งดิบ

ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อริบอาย
น้ำซุปร้อนนุ่มละ

มีทั้งหมูตุ๋นใครที่ทานเนื้อหมูก็ได้เหมือนกัน
แล้วมีเนื้อตุ๋นด้วยเนื้อสดก็มีลูกชิ้นเนื้อ
แล้วสบายนางเอามาทำไมสบายนาง

ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงไอ้ตัวเครื่องในเขา

ไม่ได้ไปถวายเอามากินนี่แน่
แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเขาบอกเลยว่าเด็ดมาก
ราคา เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทก็แล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ จ้ะ
ไม่ต้องมีเส้นเกาเหลามาทานกับข้าวเปล่า
เมื่อกี้คุณสั่งเกาเหลาเส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรของคุณ
ก็กวนพ่อค้าแม่ค้าไปงั้นเนี่ย
เมนูก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเท่าไหร่ ห้าสิบถึงหกสิบบาทก็มี
นอกจากนี้ยังมีอาหารตามสั่งอย่าง

กระเพราเนื้อตุ๋นกระเพราหมูตุ๋นอีกทั้ง

สิบ ตบท้ายด้วยบุฟเฟ่ผักสด

ไม่ต้องบอกเป็นบุฟเฟ่หรอกจริงมันก็คือเป็นผักเครื่องเคียง

โปะด้วยไข่เดาแล้วก็โอ้โหจบแล้ว

ใช่มีหลายอย่างมีเดียมแรง

เริ่มแรกมีเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ต่อมาพัฒนาเมนูอื่น
ให้ได้เพิ่มทางเลือกกับคุณลูกค้าไง
ทางร้านเขาเน้นวัตถุดิบสดใหม่ให้เยอะ
เรียกได้ว่าน้ำซุปมันจะยังไงเข้มข้น
รสชาติดีลงตัวร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็น
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นได้แล้ว อาจจะชื่อ เฟซบุ๊กเล็กหน่อยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกัน
ที่เฟซบุ๊คไปลองเสิร์ชดูนะครับกับก๋วยเตี๋ยวเรือกอทอง
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาร้อยเอ็ดนูดูคาเฟ่อาจจะชื่อยาวนิดนึง
แต่ผมว่าถ้าลองพิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือกอทองเดี๋ยวมัน
ขึ้นใช่ไหมนะอืม
น่าจะถูกใจใครที่ชอบกินเมนูก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่พอสมควรมีโอกาสก็แวะเวียนไปลอง